เรื่องของการที่จะต้องระวังภัยของตัวเราในยุคของโควิดสิบเก้าแบบนี้ต้องทำไงดี
สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่จะออกจากบ้านนะคุณผู้ชม
ที่คุณไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยคุณเข้าไปในพื้นที่ของเขาไม่ได้นะคะ
แต่เคยไหมคะปัญหาบางทีที่เราแบบอยากจะออกข้างนอกแล้วแต่
หน้ากากอนามัยฉันอยู่ไหนหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอค่ะ
เมื่อกี้ไปซื้อแมทมาอยู่หน้าเส้นทันก่อนจิเข้ามาเนาะแปดสิบห้าบาทค่ะ
ว่าเอาของเด็กหรือของผู้ใหญ่คะแบบว่าเอาของผู้ใหญ่ค่ะดูหน้าก่อน
ว่าเบิ่งดูบัดนี้แปดสิบห้าบาทกูใส่ก็บ่ได้บัดนี้
มันเป็นของผู้ใหญ่บ่นี่หรือว่าหนักใหญ่หรือจังใดแบบใดซั่นเด้โว้ย
พอหาไม่เจอไปซื้อใหม่แล้วบอกจะเอาของผู้ใหญ่
ก็ซื้อออกมาแล้วเนี่ยค่ะของผู้ใหญ่แล้วค่ะแปดสิบห้าบาท
แต่มันใส่เท่าไหร่มันก็ใส่ไม่มิดค่ะ
คือโอ้เอางี้ละกันผมบอกเลยนะว่า
คุณไม่ใช่ผู้ที่ประสบปัญหานี้เพียงคนเดียว
เพราะผมเองก็เคยเจอปัญหานี้เหมือนกัน

ก็มีปัญหาในการใส่แมสเหมือนกัน
พอเราเจอแมสที่เล็กหน่อยปัญหาคืออะไรรู้ไหม

เคยแล้วดึงปึ้งขาดเลย

มันเกิดอะไรรู้ไหมสายแมสขาดดังปึ้ง
คือเขาก็ถามแล้วว่าของผู้ใหญ่ใช่ไหมซื้อมาแปดสิบห้า

ของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใส่ได้พอถอดออกมาไม่รู้จะปิดจมูกหรือปากก่อนดี เอาจริงๆบางทีนะมันก็เป็นของผู้ใหญ่แหละแต่มันอาจ
จะเป็นไซส์ที่เล็กไปหน่อย ก็ต้องดูให้มันเหมาะกับตัวเองเนาะ ถูกต้องใช่ก็จะต้องถามแหละดูดี

ซื้อใหม่ก็แล้วกันนะคะด้วยความเห็นใจค่ะ